ไทยรัฐทีวีก็เตรียมที่จะถ่ายทอดสดการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงอีกหนึ่งรายการ
ก็จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ กันยายนนี้
ซึ่งรายการนี้นะคะนักวอเล็กบอลหญิงไทยก็เคยเป็นแชมป์มาแล้วหนึ่งสมัยด้วย
ไปติดตามประวัติและความเป็นมาเป็นไปของรายการนี้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้
การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียในรายการ
โดยจังหวัดนครราชสีมาของไทยเป็นเจ้าภาพในปีแรก
ด้วยแนวคิดของสหพันธ์วอเล็กบอลเอเชีย
ที่ไม่ต้องการหยุดยั้งการพัฒนาของทีมวอเล็กบอลในเอเชีย
ทั้งนี้เพราะแต่เดิมสหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาติ
กำหนดรับรองการแข่งขันวอเล็กบอลระดับทวีป
ไว้ที่ สอง ปี หนึ่ง ครั้งในทวีปเอเชีย
ที่ผ่านมาทีมไทยเคยคว้าแชมป์ในรายการนี้มาหนึ่งครั้งเมื่อปี สองพันสิบ
แข่งขันที่เมืองออลมาตี้ประเทศคาซัคสถาน
โดยทีมชาติไทยเอาชนะจีนในรอบชิงชนะเลิศมา สามต่อหนึ่ง เซต
นอกจากนี้ไทยยังเคยได้รองแชมป์ในปี สองพันสิบ ที่เมืองไทยคังประเทศจีน
โดยแพ้เจ้าภาพในรอบชิงชนะเลิศ ศูนย์ต่อสาม เซต
รวมถึงเคยได้อันดับที่ สาม ด้วยการเอาชนะญี่ปุ่น สามต่อ สอง เซต
ในปีแรกที่จัดแข่งขัน คือปี สองพันแปด ที่จังหวัดนครราชสีมา
ปีนี้การแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ กันยายนที่เมืองวินฟุกประเทศเวียดนาม
สาวไทยจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือไม่
ติดตามส่งแรงใจเชียร์กันได้ที่ไทยรัฐทีวี
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงาน